ไปดูเรื่องราวของสถานที่เก็บตัวนะครับทีมชาติเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้หลายสนาม
แล้วสนามแห่งนี้เนี่ยเป็นสนามที่ทีมยูยี่สิบสามเนี่ยเคยมาเก็บตัวฝึกซ้อม
แล้วก็เพียบพร้อมนะครับไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครับ
รองรับนโยบายสปอร์ตทัวริซึมของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก็เหมาะสำหรับการเก็บตัวฝึกซ้อมให้กับทีมไทยแล้วก็ทีมต่างชาติ
มีสนามฟุตบอลและฟุตซอลสนามมาตรฐานพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ที่ผ่านมาเคยต้อนรับทีมฟุตบอลหลากหลายทีมนะครับ
อาทิทีมสโมสรจากเกาหลีใต้ทีมจากอินโดนีเซียพัทยายูเนเต็ด
หรือว่าโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ด นะครับ